ดูกันต่อความคืบหน้าคดีที่มีวัยรุ่น เจ็ด คน
รุมกันฆ่าชายพิการย่านโชคชัยสี่เสียชีวิต
ล่าสุดนี้ก็มีความคืบหน้าทางคดีแล้วนะครับ
เพราะว่าทางอายการได้ส่งฟ้องเจ็ดผู้ต้องหาที่รุมฆ่าชายพิการ

ข้อหาก็คือการฆ่าโดยไตร่ตรองเอาไว้ก่อน
ในฝั่งของครอบครัวรวมไปถึงทนายความ
ก็ได้มีการยื่นเอกสารต่อสารเหมือนกันนะครับ
บอกว่าขอเป็นโจทย์ร่วมฟ้องคดี
พร้อมกับเรียกค่าเสียหายทางแพ่งเป็นเงินสิบล้านบาทครับ
ในวันนี้นายอนัญชัยชายเดชทนายความ
พร้อมกับญาติของนายสมเกียจศรีจันทร์ชายขาพิการ

ที่ถูกกลุ่มวัยรุ่นรุมทำร้ายจนเสียชีวิต

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
วันนี้ทนายความพร้อมทั้งบรรดายาดครอบครัว

เพื่อรับฟังการพิจารณาของศาลนะครับ
และวันนี้อายการมีความเห็นสั่งฟ้องวัยรุ่นทั้งเจ็ดคน
ในความผิดฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา
และพกพาอาวุธมีดติดตัวไปในเมือง

ก่อนหน้านี้ครับอัยการสูงสุดเปิดแถลงข่าว
ถึงสาเหตุที่ไม่มีการฟ้องในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่น

บอกว่าพฤติกรรมแห่งคดีนี้ไม่เข้าข้อกฎหมาย

วันนี้เดินทางมายื่นขอเป็นโจทย์ร่วมกับอายการ
ฟ้องผู้ต้องหาในคดีเดียวกับอายการ
แต่ต้องการให้ผู้ต้องหาได้รับโทษสูงสุด

และกลุ่มผู้ต้องหาก็มีพฤติการข่มขู่พยานครับ
จึงขอคัดค้านการประกันตัว
หลังจากนี้ก็จะต้องไปรวบรวมบรรดา

เพื่อที่จะเสนอให้กับศาลพิจารณาด้วย

ญาติของนายสมเกียจเตรียมฟ้องร้อง
เพื่อเอาผิดทางแพ่งกับพ่อแม่ของผู้ต้องหา

โดยเรียกค่าเสียหายไม่ต่ำกว่า สิบ ล้านบาทด้วยนะครับ